สวัสดีครับคุณมิ้นแล้วก็สวัสดีครับพี่เอกนะครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์นี้นี่พี่เอกมีลุ้นใช่ไหม
มีลุ้นเพราะว่าตลาดนี้ปิดไปเมื่อเมื่อวานนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า จุดนะครับ
บวกไป สิบแปดจุดแปด จุดนะครับ
กลับมาคึกคักอีกแล้วจากช่วงก่อนเนี่ย
Volume trade โดยรวมนี่อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าล้าน
แต่เมื่อวานเนี่ยห้าหมื่นสามพันกว่าล้าน นะครับ
คนที่ซื้อเมื่อวานเนี่ยก็เป็นกองทุน

แต่คนที่ขายเยอะก็คือนักทุนรายย่อย
อาจจะเป็นช่วงก่อนอึดอัดนะเพราะว่า

เมื่อวานขึ้นมาสักหน่อยก็เลยขายเอาไปก่อน
พี่เอกมองภาพยังไงครับตลาดช่วงนี้
ก็ถือว่าในแต่ละลายอุตสาหกรรมปรับตัวได้ดีนะครับ
โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มธนาคารครับน้องเนทแล้วก็ท่านผู้ชมครับ

หุ้นแบงค์เนี่ยเขาเรียกว่าเขียวยกแผงเลยนะครับ
วานนี้ ใช่ใช่ครับ หลายตัวเลยนะแบงค์

เพราะฉะนั้นพวกกลุ่มสถาบันเนี่ยก็จะซื้อหุ้นใหญ่เหล่านี้แหละ

อันนี้เราเอาชาร์ตมาให้ดูเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้ตลาดเนี่ยช่วงก่อนช่วงประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยมันดูนอนนะพี่ไม่ค่อยไปไหน

ทำไมเกิดอะไรขึ้น นะครับก็คือหนึ่งก็
คือในแง่ของ volume ปริมาณการซื้อขายนี่ชะลอลงไปนะครับ
ทำให้ดัชนีเนี่ยนะครับออกด้านข้างนะครับไม่ค่อยแกว่งตัว

ก็จะอยู่ในกรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ

แต่เมื่อวานนี่โอ้โหทะลุให้เห็นเลยนะว่า

ว่าทะลุ หนึ่งพันห้าร้อย จุดขึ้นไปเนี่ยน่าเก็งกำไรไหม นะครับ
เรามีชาร์ตหรือสไลด์มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ก็คือเรามาดูชาร์ตกันแล้วกันว่าตัวดัชนีเองภาพเป็นยังไงบ้าง
เราเห็นได้ว่าแต่เดิมเนี่ยดัชนีเล่นอยู่ในลักษณะเป็นกรอบ
แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับเราเห็นในแง่ของชาร์ตก็คือว่า
มันเริ่มมีสัญญาณในเชิงบวกในเชิงเทคนิคเข้ามาจับ
ก็คือสัญญาณมีการทะลุขึ้นมาที่ระดับแถวสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า จุด

เมื่อวานนี้ปิดอยู่ที่ประมาณเจ็ดบาทสามสิบตังค์

โอ้อันนี้ทำที่เรียกว่าธุรกิจทางด่วน

แล้วก็เราหาจุดเปลี่ยนก็คือจุดเทิร์นของหุ้น
ก็เมื่อวานนี้สัญญาณดูดีทีเดียวฮะราคาปิด high ก็มีโอกาสที่จะเห็นการขึ้นได้ไม่ยากครับสำหรับ
ตัวหุ้น บี เอ็ม ครับ ครับ ถูกต้องครับ จาก เจ็ดจุดสาม นะ มองแล้วก็มี upside ขึ้นไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเน้นคือเล่นเก็งกำไรเข้าไป ใช่

ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็น้องเน็ตด้วยนะฮะเป็นประจำครับผมก็ต้องติดตามพี่เอกใช่ไหม นะครับทุกวันนะครับครบถ้วนนะครับพี่เอกนะครับพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้งั้นขอคืนให้คุณมิ้นที่ห้อง
ขอบคุณคุณสินทนันแล้วก็คุณธนรัฐด้วยนะคะก็